ท่าฟ้อนเล็บที่มีมาแต่เดิมนั้นมีท่าดังต่อไปนี้เช่น หนึ่ง ท่าปิดบัวบาน

ต่อมาเมื่อท่าแม่บทของภาคกลางเผยแพร่มาสู่ภาคเหนือ
ครูช่างฟ้อนจึงได้นำท่าฟ้อนเดิมกับท่าแม่บทเข้ามาผสมกัน
แล้วตั้งชื่อและเรียงลำดับท่าเพื่อสะดวกแก่การฝึกและการฟ้อนให้เป็นระเบียบลงแนวเดียวกัน
แต่ยังมีการเรียกชื่อท่าการเรียงลำดับท่าและจังหวะย่างเท้าผิดแปลกแตกต่างกันไปบ้าง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ